เพราะว่าทางสหรัฐเองก็หวั่นเกรงว่าข้อมูลเหล่านี้
ตกไปอยู่ในมือของรัสเซียแล้วก็เป็นได้
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ารัสเซียจะนำไปใช้ในทางใดบ้าง
แม้ว่าทางเฟซบุ๊กจะออกมาขอโทษต่อเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็หามาตรการต่างในการแก้ไขแล้วก็ป้องกัน
แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทำให้ความเชื่อมั่นของผู้คนนั้นกลับคืนมา
ว่าเขายังคงจะต้องอยู่ในโลกแห่งสังคมออนไลน์แห่งนี้อีกต่อไปหรือไม่
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ช่วงสัปดาห์นี้ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ผู้ก่อตั้ง เฟซบุ๊ก
อาจต้องเข้าๆออกๆอาคารรัฐสภาของสหรัฐ
โดยภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นการพบกันนอกรอบ
ระหว่างผู้ก่อตั้งเฟซบุ๊กกับสมาชิกสภาบางคน
ก่อนจะมีการตอบข้อสักถามต่อกรรมาธิการของทั้งสองสภา
อย่างเป็นทางการเป็นเวลาสองวัน
สมาชิกวุฒิสภาบิลเนลสันซึ่งพบกับมาร์กในครั้งนี้บอกว่า
แนวคำถามในการซักถามจะมีตั้งแต่คำถามหลัก
คือเฟซบุ๊กต้องตอบว่าต่อจากนี้เราควรเล่น เฟซบุ๊ก อย่างไรให้ปลอดภัย
ไปจนถึงการพูดแนวโน้มการโจมตีทางไซเบอร์
โดยคู่อริสำคัญของสหรัฐอย่างรัสเซีย

ทันทีที่มีการเปิดโปงว่ามีข้อมูลส่วนตัว เฟซบุ๊ก
มากถึง แปดสิบเจ็ด ล้านบัญชีรั่วไหล และอาจถูกนำไปใช้หาประโยชน์ทางการเมือง
เฟซบุ๊กก็มีปฏิกิริยาในเชิงยอมรับผิด
โดยมาร์คและทีมผู้บริหารขอโทษออกสื่อหลายครั้ง
และให้คำมั่นว่าจะปกป้องข้อมูลผู้ใช้
ให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม
แต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรง
ประกอบกับความผิดพลาดรอบนี้
ดูเหมือนจะไม่ใช่ครั้งแรกของเฟซบุ๊ก

ที่จะอยู่บนโลกออนไลน์ในเครือข่ายนี้

เป็นคนแรกที่ตัดสินใจลบเฟซบุ๊ก

ซึ่งมีผู้ติดตามหลายล้านคนทิ้ง
หลังเขาถูกผู้ใช้ทวิตเตอร์ท้าทาย
ท่ามกลางเสียงลือว่าอีลอน มัสก์

ไม่ชอบกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ล่าสุดคนดังในวงการไอที

ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ประกาศลบบัญชีเฟซบุ๊ก

คือการไม่เคารพความเป็นส่วนตัวอย่างชัดเจน
นอกจากสหรัฐแล้ว
เฟซบุ๊กต้องเตรียมตัวชี้แจงในอีกหลายประเทศ